สำหรับความรุนแรงของพายุไต้ฝุ่นนิดาครั้งนี้

ตอนนี้ตรวจเช็คเส้นทางการบินให้ดี

ทำให้ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินกว่าสิบเที่ยวบินแล้วครับ
และมาเก๊า แล้วก็ต้นทางฮ่องกงมาเก๊าปลายทางกรุงเทพเชียงใหม่และอุตภเปาโดยทั้งหมดนั้นจะกลับมาดำเนินการบินภายหลังเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้เพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ส่งข้อความแจ้งทางโทรศัพท์มือถือตั้งแต่เมื่อวานนี้คือวันที่หนึ่ง
สิงหาคม ส่วนเที่ยวบินวันพรุ่งนี้วันที่สามสิงหาคมนั้นยังไม่มีการ
ประกาศแจ้งยกเลิกหรือเลื่อนเที่ยวบินเพิ่มเติมครับซึ่งยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์
อย่างใกล้ชิดต่อไป ขณะที่สายการบินไทยแจ้งเปลี่ยนวันเดินทางของเที่ยวบิน
ที จี หกศูนย์สาม เส้นทางฮ่องกงกรุงเทพนะครับจากกำหนดการเดินทางต้องทำการบินเมื่อวานนี้
มาเป็นวันนี้แทนครับโดยจะออกเดินทางเวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ทำให้การบินไทยได้รับผลกระทบอย่างน้อยตอนนี้สามเที่ยวบินแล้ว ส่วนทางด้านของเที่ยวบิน ที จี หกสองแปด
เส้นทางกรุงเทพฮ่องกงโซลและเที่ยวบินที่ ที จี หกสองเก้า เส้นทางโซล
ฮ่องกงกรุงเทพคาดว่าจะให้บริการตามตารางบินปกติอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ขอให้บริษัทนั้นติดตามข่าวสารกับสายการบินอย่างใกล้ชิดด้วยครับ